สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะค่ะ หวัดดีน้องมิ้นหวัดดีน้องผัด
สวัสดีน้องผัดว่ะ เพื่อความปลอดภัยเมื่อวาน
จำนะเธอลืมฉันหรือเปล่า

ฉันว่าฉันแยงลึกแล้วเนาะ
แต่ว่าจริงมันอยู่ที่คนแยงอาจจะรู้สึกเองว่าลึกไม่ลึกไง

แล้วต้องนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย ต้องปั่นให้มันแบบ เก่งมาแยงได้ป่ะเนาะ มันลุ้นอะ
ต้องให้คนอื่นแยงให้ป่ะคะ ต้อง อะเนี่ยหนูก็แยงไปอะดู
แม่ผ่านการแยงมาแล้ว พูดจาเหยียดหยามมาก นี่ก็เข้าไปลึกอยู่นะพี่มด
แม่ไหนสิ โอ้โห อุ้ยลึกแล้วเหรอ ก้านมันยาวอยู่นะคะ
ซ้ำเหรอ ที่แดงอะไม่ใช่ขีดนะเลือด ทำไมอะ หนูอ่านข่าวไปลูก ไม่แยง
เพราะว่าตอนนี้ที่น่าเป็นกังวลคือช่วงเทศกาลสงกราน
ปีนี้คือเขาก็อยากให้ประชาชนใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติมากที่สุด
คนก็เดินทางกลับภูมิลำเนากลับบ้านกันเยอะ
แต่เขาก็เป็นห่วงเพราะว่าระยะหลังเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้น
ใช่แล้วผู้สูงอายุเนี่ยกลุ่มเสี่ยงเลยเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูง
และตอนนี้สถิติยิ่งทางฝั่งเอเชียแล้วก็ยุโรปบางประเทศ
น่ากลัวคือผู้ติดเชื้อลดลงแต่ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น
อย่างบ้านเราเนี่ยเสียชีวิตทะลุร้อยศพเนี่ยสามวันติดแล้ว
ถ้ายอดวันนี้ใช่ไหมคะผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ก็คือต่ำกว่า สองหมื่น
ก่อนหน้านี้ติดเชื้อประมาณสองหมื่นสองหมื่นใช่ไหมคะ
ก็เลยน่าเป็นห่วงเพราะว่าทางด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยรายงานว่าประเทศไหนที่เคยระบาดหนักตอนนี้
มันอาจจะกลับมาระบาดหนักขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

หลีใต้ตอนนี้หนักมากที่สำคัญก็คือผู้ติดเชื้อลดแต่ว่าผู้เสียชีวิตเพิ่ม

ทวีปเอเชียเนี่ยตอนนี้ระบาดเพิ่มแต่อยู่ในระดับทรงตัว
แต่ถ้าเอาประเทศที่ผู้ติดเชื้อลดผู้เสียชีวิตเพิ่มเนี่ย
ยุโรปจะมีเยอรมนีอังกฤษ แต่ส่วนทางฝั่งเอเชียเนี่ยคือมีเกาหลีใต้
เราเองก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตอนนี้ทะลุร้อยมาสามวันติดกันแล้วนะคะ

พรุ่งนี้น่าจะติดเชื้อเกินห้าร้อยล้านคน

ทั้งโลกน่าจะเกินห้าร้อยล้านคน
เพราะว่าวันนี้ทั่วโลกรายงานเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ล้านแล้วไงคะ
พรุ่งนี้เกินห้าร้อยล้านแน่ก็เลยต้องจับตามองกันนิดหนึ่ง

ศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางไวรัสวิทยาก็บอกค่ะว่า
ผมได้รับคำปรึกษามาเพราะว่ามีผู้ป่วยสูงอายุ
ป่วยเพิ่มขึ้นมากมีเคสหนึ่งที่คุณหมอยงเจอ
บอกว่าเป็นคุณปู่แล้วจะเรียกว่าคุณทวดก็ได้
เพราะอายุแกเก้าสิบแล้วดูแลตัวเองมาอย่างดีนะคะ
ไม่ป่วยไม่อะไรเลยเพราะว่าอยู่แต่บ้านไม่ออกไปไหน
ล่าสุดติดโควิดเพราะว่าถูกรับเชิญไปเป็น

ใช่คือถึงแม้ว่าจะมีการเว้นระยะห่างอะไรแล้วก็ตาม
แต่มันออกไปเจอคนเยอะค่ะ

เพราะฉะนั้นคุณหมอยงก็เลยบอกว่าต้องเตือนดี
เพราะว่าตอนนี้คือคนเดินทางกลับภูมิลำเนากันเยอะ
ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุที่เขาอยู่ที่บ้าน

แต่พอลูกหลานเดินทางกลับมาเนี่ยอันนี้
ต้องระวังเพราะว่าเอาจริงต่างจังหวัดติดทีติดทั้งบ้าน

ติดยกครัวเขาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
แล้วก็การทานอาหารเนี่ยบ้านแองจี้เป็นไหมอะ
เวลาทานเนี่ยคือถ้าไม่ได้ทานร่วมวงอย่างนี้เขาไม่แฮปปี้นะ

เขาต้องนั่งได้กินด้วยกันแล้วพอมาจับแยกเนี่ยเขาไม่
มีความไม่อร่อย เลยที่บ้านแยก

ตอนนี้แต่เอาจริงอย่างวันนี้ยายหวนบอกขอกลับบ้าน
บอกยี่หวนเดี๋ยวค่อยกลับไหม

คือไม่ใช่อะไรนางเขาอยากจะกลับไปเจอญาติพี่น้องนาง

นางไม่ได้กลับบ้านแล้วนางไม่ค่อยกลับบ้านจะหวนจะกลับไหม
เพราะว่าตอนนี้คือขอบอกสถานการณ์ตอนนี้มันแพร่ง่ายกว่า
แล้วเราเจอการกลายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น โอ้หกสิบกว่าจะหกสิบกว่าแล้ว อายุเท่าไหร่ เนี่ยก็กลุ่มเสี่ยง
จริงถ้าหกสิบกว่าปุ๊บถึงน่ากลัวแล้วถามคุณนายหวนจะกลับไงจะกลับรถไฟ
รถไฟก็น่ากลัว รถไฟอยู่นานนั่งนานด้วยนะ ไปได้แต่ตอนนี้คือห้ามคนขึ้นมา
คุณหมอยงก็เลยเตือนบอกว่ามาตรการรักษากันด้วย
คืออย่างน้อยต่อให้กลับบ้านเว้นระยะห่าง
ช้อนกลางต่างคนต่างใช้คนละคันนั่งร่วมวงกันก็ยังได้แหละ
แต่ทุกจานต้องมีช้อนกลางของทุกคน
คือมีช้อนกินแล้วมีช้อนกลางของแต่ละคนด้วย

นั่นแหละที่วันนี้เราทำให้คืออย่างน้อยก็ทำให้เห็นว่า อืม
แต่วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจริงแล้ววันนี้

เพราะตอนนี้ยังไงก็ต้องกลับไปรักษาที่บ้าน

แล้วก็ถ้าสมมุติคุณรอฟาวิไม่ไหว

สองสามพันคือตอนนี้ถ้าที่เห็นมาก็สองสามพัน
หรือจะรอเราก็ไม่รู้ว่าเราจะรอได้อีกกี่วัน

อย่างนี้ ตรวจปุ๊บเราสบายใจที่จะทำงานแล้ว ใช่

ถูกไหม พี่ก็สบายใจ แต่หนูมิ้นพูดก็ถูก
คือทานอาหารเนี่ยช้อนกลางต้องมีของใครของมัน
อันนี้คือตอนมีสติไงแต่เดี๋ยวพอตอนร่วมวงแล้วเนี่ย

ดื่มแล้วเนี่ยบางทีพอพอนะสนุก

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องมีการดื่มจริงนะคะ
ต้องตั้งสติกันดีเลยเพราะมันจะไปติดกันตอนนั้นแหละ
อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือว่าถ้าเกิด
คือช่วงนี้บางคนอากาศเปลี่ยนอาจจะเป็นหวัดกัน

ใครที่มีอาการแบบมีโรคระบบทางเดินหายใจ

ไอบ้างระคายคอบ้างมีไข้นิดหน่อย

คือถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นโควิด
แต่ขออนุญาตให้กันตัวเองเอาไว้ก่อน

ถ้ามีอาการพวกนี้แม้สักเล็กน้อยอย่าคิดว่า

ไม่เอาขออนุญาตแบบกันตัวเอง

ก็นี่ไงที่กองละครขอไม่เอ่ยชื่อ
ไปโรงพยาบาลตรวจหวัด
แล้วไปติดโควิดมาจากโรงพยาบาล
แต่ตัวเองไม่ได้ตอนไปไม่เป็นนะคะ
แต่ไปติดที่โรงพยาบาลนั่นแหละเอากลับมา
แล้วก็ทำให้ในทีมติดไปอีกสามคน

จริงถ้าสมมุติไล่แต่คราวนี้คือว่า

ทำลงทำเราจะเห็นกล้องถ่ายละคร
โอเคมันก็ถือช่วงหยุดสงการเนี่ยแหละดีเลย
ความจริงตอนนี้กองถ่ายติดกันเยอะมาก

ในที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากสงการ

ซึ่ง ในอนาคต

อย่างพี่คนที่ต้องระวังอย่างสูงคือ
คนที่อายุเยอะเกินหกสิบอะ

มันไม่ได้เป็นเรื่องเรื่องใหญ่โตคือหนึ่ง

ใช่หลายเคสแหละความจำไม่ดีก็มี

ตอนนี้มันไม่ใช่กลัวการติดโควิดแล้วนะ
มันเบาลงเบาลงเบาลงจริง

แต่ติดง่ายกันมากขึ้น
อันนี้ฮะในอนาคตตอนนี้คงกำลังจะพูดว่า
คุณกลับมาหายใจปกติไหมหรืออะไรอย่างนี้

หายใจไม่เต็มปอดเท่าเดิมก็มี

มันต้องมีรอยฟกช้ำของมันบ้าง

หนูก็คงต้องก็แยกก่อนที่จะเข้าบ้านหาพ่อ
ก็คืออาจจะต้องนอนเขาเรียกว่าเหมือน
ที่เหนือก็จะมีแม่เหมือนกระต๊อบกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า

เพราะพ่อแม่เรามีอายุสูงอายุเนอะอืม
วันนี้ดูแล้วกันว่าท้องถนนจริงแล้ววันนี้รถติดมากนะฮะ
ที่ตั้งแต่อายุทยานะฮะผ่านต่างระดับอ่างทองไปจนถึงพรมบุรี

แต่บางช่วงเนี่ยชะลอตัวสะสมกันเยอะพอสมควร
โดยเฉพาะบริเวณที่มีการก่อสร้างทางกลับรถนะฮะ
กิโลเมตรที่หกสิบเอ็ดคุณระวังด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่ได้นำป้ายมาติดตั้งเป็นจุดจุดจุด
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเลี่ยงเส้นทางการใช้สายคันครองชนรับประทาน
เพราะอะไรตอนนี้สายคันคลองชนประธานเนี่ย
มันมีปัญหาติดขัดสะสมน้อง
จากนี้ยังพบว่าตลอดเส้นทางนะฮะ
ที่เมืองอ่างทองมีรถบรรทุกขนาดใหญ่
จอดพักบริเวณไหลทางทำให้เกิดความชะลอความเร็วเนี่ย

วันนี้เราไปดูกันที่อ่างทองกันแล้วกันนะ
อ่างทองเนี่ยขอแนะนำประชาชนที่เดินทางขึ้นเหนือ

หลีกเลี่ยงการใช้ถนนสายเอเชียครับ
ให้ใช้ถนนสามสามอ่างทองสุพรรณบุรี
ที่แยกป่าโมกมุ่งหน้าเข้าเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรี

หรือใช้ถนนสายสามศูนย์เก้าอ่างทองสิงห์บุรีสายเก่าเนี่ย
อ่างทองเข้าสู่จังหวัดสิงห์บุรีชัยนาฏ
เพื่อได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะฮะ
วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ย
ช่วงเทศกาลสงการ สิบเอ็ด เมษายนเราเกิดอุบัติเหตุแล้ว สองร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตแล้วนะฮะยี่สิบหกคนผู้บาดเจ็บสองร้อยกว่าคนสองร้อยสามสิบแปดคนนี่ เราจะเริ่มนับกันตั้งแต่วันนี้ เนาะ เปิดมา ค่ะ
สูงสุดอันดับที่สองคือเมาแล้วขับนะฮะแล้วก็จึงอยากเน้นทุกคนว่า
อย่าเมาแล้วขับเลยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นความสุขเป็นความเศร้า
ความเร็วระดับหนึ่งแม่เนาะ
ฮะค่ะเราไปดูจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
ตอนนี้กลับกลายเป็นที่ใต้อืมนครศรี ไม่รู้เพราะใต้ฝนตกด้วยหรือเปล่า
เกี่ยวไหม เกี่ยว แล้วก็มีสุพรรณบุรีนะครับ เกี่ยวเนอะ ทัศนวิสัยนะ
แล้วก็มีเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเราไปดูวันนี้ปีนี้เขาบอกอีสานค่อนข้างจะติดกว่า

ใช่ฮะเดี๋ยววันนี้ทางไทยรัฐนิวโชว์ของเราคงจะมีการรายงาน

เราจะอยู่คุณผู้ชมไปตลอดช่วงวันหยุดนี้เลย

ว่าแต่ละพื้นที่ในการเดินทางกลับบ้านเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างช่วงเทศกาลนี้เป็นยังไง
อีกครั้งนะฮะวันนี้หลายคนคงจะถึงบ้านกันแล้ว

บาทแล้วมันไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว จ้ะ

เงินห้าสิบบาทสิบคนห้าร้อยแต่ดีกว่าเราต้องไปซื้อยา

ห่วงปู่ย่าตายายเรา เราไปหา

เพื่อความปลอดภัยอย่างน้อยมันก็ช่วยได้เบื้องต้น
นะครับเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกลับมากันวันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวคนสั่งอาหารแล้วมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วย

เกี่ยวกับพลเอกประวิทย์เตรียมเป็นนายกหรือเปล่า

บอกว่าเนี่ยหลังสงการพลเอกประวิทย์เตรียมเป็นนายกหรือเปล่า

มิ้นน่ะต้องรู้สิ

แปดปีที่จัดรายการมีมาไหมถ้าเขายังจัดกันอยู่ไหม

วิริยะไปไหมเธอปีนี้ ปีแล้วไปพายุเข้าไง

ก็คือแบบคล้ายว่าให้แบบผีปู่ผีย่าเลือกค่ะก็คือจะมี

มันลึกๆอย่างนี้ค่ะ อ๋องถ้าขนาดนั้น ไม่อ๋องบอกคุณแม่ขาอ๋องอ๋องอ๋องดูอยู่กับเยดาด้านี่อ๋องอ๋องบอกพี่ การแทง เอ ที เค อ๋องเมื่อกี้ฉันลึกสุดแล้วนะ มันแต่มันจะต้องมันจะต้องเงย โอ้โห ดู ถึงหูเลยอะ ลึกสุดใจ แต่นะความยาวมันประมาณประมาณเท่านี้ค่ะเมื่อกี้พี่มดแทงไปจนเหลือแค่เนี้ย
เออ อ๋องคือจะให้เงยหน้าก็ไม่ไหวไงก็แทงไปอย่างเงี้ย
เอ๊ะอ๋องอ๋องมาดูพี่มาจับผิดพี่เหรอน้อง
รอดูมีมเขาเลยนะเขามีมีมลงไอจีเกือบทุกวันเลย

แปลว่าเป็นแฟนเออแต่ว่ายังไงนะ
งจี้ถ้าเกิดได้ได้ผลออกมาแล้วเนี่ย
ก็ต้องขอดูหน้าหน่อยนะว่าปีนี้จะหล่อแค่ไหน
สลุงคือที่ใส่น้ำใหญ่ใช่ไหมครับพี่

รอบเพราะว่าสร้างความสิริมงคล
วันนี้ก็จะไปคล้ายกับว่าจะมีฝนตก

นี่ไงข่าวก็บอกอยู่นะคะว่า

เจ้าอาวาสวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ
พร้อมด้วยนายสิริชัยจินดาหลวง
ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะก็ร่วมกันทำพิธีไหว้ขอขมาอาราธนาศีลนะคะ
อัญเชิญพระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้านะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดลำปางเนี่ย
ลงจากแท่นประดิษฐานนะคะก็เอาลงมาเพื่อที่จะนะคะให้มาประดิษฐานบน รถนะคะ
รถเขาเรียกว่ารถบุษบกเนาะ ร่วมขบวนแห่ไปตามถนนสายลำปางเกาะคานะคะ
แล้วก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดลำปางไปตามถนนเส้นทางสายต่างๆรอบตัวเมืองเนาะ
เพื่อให้ประชาชนชาวลำปางแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ส่งน้ำค่ะเนื่องในเทศกาลมหาสงกรานต์นี้นะคะ
แล้วก็สำหรับพระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้าเนี่ยนะคะก็เป็นพระพุทธรูปที่ทำด้วยแก้วมรกตล้ำค่า
หน้าตักนะเฉพาะหน้าตักเนี่ยกว้างหกนิ้วครึ่งนะคะแล้วก็สูงจากฐานรากเนี่ยไปจนถึงเสียนเนี่ยแปดนิ้วนะคะ
แล้วก็เป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสน รุ่นปางสมาธิขัดสมาธิราบนะคะ
ไม่มีพระเกศมาลาเหมือนพระพุทธรูปทั่วไป โดยที่บริเวณฐานเนี่ยก็ทำด้วยทองคำหนัก สิบเก้า บาท
สลึงหนึ่งเฟื้องนะคะแล้วก็มีชฎาทองคำเป็นเครื่องสวมเศียรเนาะ
แล้วก็มีเครื่องทรงเนี่ยที่ทำด้วยสร้อยสังวานนะคะซึ่งเป็นเนื้อทองคำรวมน้ำหนักทั้งสิ้นเลยเนี่ยนะคะ
ก็หนักเห็นเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยหนักเจ็ดบาท นะคะ ทองคำค่ะหนักเจ็ดบาทนะคะอืม ทองคำใช่ไหมครับ
นี่นะคะ ก็คืออ่าพระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้าที่วันนี้ที่ แองจี้บอกว่ามีการประกวดเนาะก็ดี
นี่ถ้าเราอยู่นะเราจะไปเลยนะ ใช่เราจะไปมีอภินิหารทุกปีคุณแม่แล้ว
ยังไงคะอภินิหารยังไง พอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะฝนก็จะตก
เพื่อคล้ายกับว่าให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้เหมือน อ๋อเหรอพระองค์เนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วเกี่ยวข้องกับพระแก้วมรกฏ
ก็คือเดิมทีก็คือวัดพระแก้วดอนเต้าคือเดิมเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตที่อยู่ที่พระบรมมหาราชวังปัจจุบันนี้ค่ะ ใช่
เมื่อก่อนเป็นที่ประทับของพระแก้วมรกฏนี้ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ตอนนั้นมีช้างใช่ไหมที่ที่บอกว่าให้ช้างนำมา
มาจากเชียงรายแล้วก็จะอันเชิญเนี่ยพระแก้วมรกฏองค์ที่อยู่พระบรมหาราชวังเนี่ยไปที่เชียงใหม่
แต่ปรากฏว่าช้างเลี้ยวเชียงใหม่เลี้ยวไปทางลำปางก็เลยอยู่กับที่ลำปางก็หลายปีอยู่คุณแม่
ช้างเลือกนะช้างพาไปเนอะ

ใช่ อืมช้างก็เลี้ยว
เขาก็คิดว่าเป็นแบบความศักดิ์สิทธิ์ที่แบบอยากอยู่ตรงนี้ที่ที่ตรงนั้นแม่หูศักดิ์สิทธิ์มากที่วัดพระแก้วดอนเต้าเนี่ย

แล้วก็จะมีพญานาคแล้วคนนั้นก็ไปอยู่ตรงกลางคุณแม่แล้วก็ที่หูคนรวยกันเลยแม่

ฉันอยากจะไปถ่ายสี่หูห้าตาอยู่ไหนเธอ

เอาแต่ผู้ชายไปแม่ คชาภาแม่ไม่เห็นเหรอแขกรับเชิญไม่เคยมีผู้หญิงเลย คชาภาไม่ รัก แม่เหรอ ลูกเออ จริง เรื่องนี้จริง ผู้ชายมีกี่คน ผู้ชายทีละไปหกมีแต่ ผู้ชายสับเปลี่ยนกันแล้วก็ คุณแจ็ค ผู้หญิงอยู่กรุงเทพค่ะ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

คุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกคุณแกนการเลิกค

นะเวลาที่แบบคุณโดนไปใช่ไหมเหมือนแบบว่าอยู่กันยังไงเขาบอกว่าตอนนี้ตึกตรงหน้าบ้านฉันอะเธอขึ้นคอนโดจนไงรู้ป่ะ
พื้นถนนซุดลงไปเลยอะแล้วหมู่บ้านซุดลงไปเลย เพราะว่าตอนนี้เขาจะต้องหาที่จอดรถที่จอดรถปุ๊บมันก็ต้องขุดดินลง ตอกจัดเลย
ตรอมใจเพราะเคยอยู่สุขสบายตรงนั้นเนาะคนแก่น่ะ
แล้วจะให้เขาย้ายไปไหนเขาก็ไม่ไป
แล้วก็รู้สึกแย่แย่แต่นางก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วอะ
ตอมใจนะเธอคุณพ่อ คนแก่ตอมใจเลย เขาเหมือนกัน
ส่วนใหญ่คนที่เขามีบ้านอะบ้านบ้านอยู่แถวนั้นคือ
เขาจะต้องมีพ่อแม่เพราะมันถึงวัยที่พ่อแม่เริ่มมีอายุแล้ว
พ่อแม่ไม่อยากไปไหนแล้วนะเธอมีความสุขที่บ้าน
สงสารมากแล้วแองจี้มันซุดลงไปแบบว่าอย่างนี้
แล้วสามวันเห็นชัดเจน เลยนะ เพราะอะไร ทุกวันนี้ที่จอดรถ อื้อ ฮือกลัว
มันจะเป็นที่สุดเขาก็ต้องขุดใต้ดินขุดใต้ดินลงไป

บ้านจะสุด ก็ไม่รู้มันก็ต้องเป็นกฎหมายอะว่า
เช่นสมมุติคุณจะขึ้นคอนโดคุณจะต้องระยะห่างจากบ้านเก่าเท่าไหร่

ฉันถึงเพราะว่าพื้นที่สีเขียวมันหมายถึงอะไรทุกวันนี้

เรากลับไปที่สิงคโปร์
คโปร์ก็คอนโดขึ้นตลอดทุกคนไม่มีบ้านถูกต้องไหม
แต่เราเคยเห็นสิงคโปร์เขาตัดต้นไม้ไหมล่ะ

พม่าน่ะตอนที่แบบว่าเปิดเมืองอะตึกขึ้นเยอะมากนะ
แต่ใครตัดต้นไม้นี่เข้าคุกเลยเนอะ

เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราไม่เคยเข้าใจว่าพื้นที่สีเขียวคืออะไรนะ
แต่วันนี้เหมือนกับประชาชนทุกคนเห็นไหม
เราคนถึงเริ่มออกมาเต็มที่เมื่อก่อนพวกเรายังมีโอกาสปลูกต้นไม้ใหญ่
รุ่นลูกรุ่นหลานเรามีอะไรมีโอกาสปลูกกล้วยด่าง
ต้นไม้ด่าง ไม่ต้องประดับ ปลูกขายด้วย
ตอนนี้คือได้แค่แคคตัสแล้วในกระถางน้อย

ลดด้วยเพราะฉะนั้นเตือนกันหน่อยในพื้นที่ที่บอกไปนะ
ภาคกลางภาคเหนือ ใครที่มีอาการเรื่องระบบทางเดินหายใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะ อืม
งดกิจกรรมกลางแจ้งเลยเด็ดขาดนะคะ
ถ้าสมมุติมีโอกาสมาถามผู้สมัครผู้ว่าเนาะ

มดโน้ตไว้เดี๋ยวพี่ต้องได้ถามบ้างแหละ

ได้ได้แหละมั้งได้แหละมั้ง

โดนตัดสิทธิ์ก็เริ่มหลายๆคนเหมือนกัน เริ่มไปแล้วสาม อืม

ที่แบบบางทีลูกเราออกมาแล้วก็มีคนมาเยี่ยมมาเยี่ยมอะ

ถ้าลูกเริ่มเหมือนมีอาการทางปอด
เริ่มหายใจไม่ได้เพราะบางทีสุดท้ายมันจะไปที่ไข้คนถึงจะรู้สึกว่าอุ๊ยลูกเป็นไร
ถึงเอาไปหาหมอไงแต่บางทีลูกยังไม่ไข้ไงแต่น้องเริ่มหายใจไม่ไม่โอเคเนี่ยต้องสังเกตด้วยเพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยเขาบอกเราไม่ได้ตอนนี้ท่าทางที่ดีใครมีลูกใหม่เนี่ยนะ
เพิ่งเกิดพยายามงดเยี่ยมดีกว่าเพราะว่ามี ลูกสาวนี่แหละบอกมาว่า
น้องเด็กน้อยที่โรงพยาบาลติด

ใส่แบบคือทุกอย่างเขาเล็กหมดนะคะ
เพราะฉะนั้นลูกเล็กเนี่ยถ้าเกิดไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนจะหาว่าไม่ให้เยี่ยมเนอะ
นามัยหน่อยก็ดีตอนนี้เพราะเด็กเล็กเขาบอกเราไม่ได้

วันนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอก

ทุกวันนี้เด็กจบมาไม่มีงานทำ

เป็นเด็กวัยรุ่นไม่ได้เป็นคนแก่อย่างพวกเราก็ไม่เอานะ

ใช่เขาจะเอาแบบประมาณสักจบใหม่เด็กใหม่เนี่ย

เอาจริงเด็กบางคนคิดว่าไปทำการพนันออนไลน์นั่นแหละถ้าเราพูดอย่าโลกสวยนะ
มีที่หลอกตรงเลยว่าให้ไปเป็นแอดมินเว็บพนันออนไลน์
ที่หลอกปลอมคือไปทำงานเพื่อนบ้านที่ที่ประเทศเพื่อนบ้านได้เงินเยอะ

ส่วนใหญ่จะมีถามว่าบางคนเขาก็รู้ว่าไปทำการพนันออนไลน์เขารู้ไหมเขารู้
บางคนก็คิดว่าไปทำงานคอมพิวเตอร์
เงินเดือนเริ่มต้นที่เขาเห็นเนี่ยเพราะเราจะเห็นประจำเลย

เคยถามเคยสัมภาษณ์เขามารับยังไงรู้ไหม

แล้วช่วงนึงแค่แบบมันไม่หรูมันไม่สวยงามมันไม่ได้เหมือนอะไรในซีรีส์

ไปรู้ตัวอีกทีนึงอยู่ในตึกตึกหนึ่งแล้ว
มันก็เลยกลายเป็นแล้วแต่ละคนก็จะอยากกลับบ้านป่ะอยากกลับบ้าน
ให้ไหม สองหมื่นอยากกลับบ้านป่ะสามหมื่น
จ่ายค่าปรับมาสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่
โดยที่พวกเขาจะไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนตามจังหวัดแถวแถวแถวแม่สอด
แถวอลัญญประเทศอะไรอย่างนี้นึกออกปะแถวตะเข็บชายแดนทั้งหลาย
ที่ตอนนี้เขาบอกกันมาวันนี้นะฮะคนไทยที่ถูกหลอกลวงไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา
แต่เมื่อเดินทางไปถึงปุ๊บก็จะถูกบังคับให้ทำงานแก๊งคอร์เซนเตอร์
คือคุณที่วันนั้นคุณสรยุทธ์ก็สัมภาษณ์เนี่ย

เนี่ยมิ้น อืมเนี่ยค่ะวัยรุ่นอะ อ๋อถ้าผมสีนี่
รุ่นเหรอ วัยรุ่นถึงกลางคนเต็มที่มินว่าช่วงไม่ไม่เกินสาม ใช่ ไม่เกินสามสิบ

สามสิบดูดิ ก็คือเด็ก ก็เด็กแหละ
มากค่ะช่วงโควิดอะ แม้แต่ถ้าห้าหกหมื่นเนาะน้องๆเขาก็ต้อง

ใช่ เขาเขาซื้อโฆษณาผ่านอย่างนั้นเลย ค่ะ
หากทำรายได้ถึงนะก็หรือเอาเงินมาก็จะยินยอมให้กับ
แต่ถ้าสมมุติทำรายได้ไม่ถึงนะถ้าหากรายได้เนี่ยไม่ยินยอมที่จะทำงาน
ก็จะถูกทำร้ายหรือถูกขายต่อ

ตำรวจเขาก็ประสานขอความร่วมมือ

จนสืบทราบมาว่ามีเครือข่ายอยู่ตามเมืองต่าง

คนที่ทำเป็นหัวหน้าเครือข่ายเนี่ยคนจีน เป็นคนจีนฮะ
แล้วก็ลงมือกักขังเลยรวมถึงบังคับคนไทยให้ทำผิดกฎหมาย
แล้วก็มีคนไทยต้องการความช่วยเหลือจนเมื่อวันที่สิบเมษายนตน
ได้เข้าช่วยเหลือคนไทยประมาณยี่สิบสี่คนนะ
ซึ่งบางรายที่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยถึงกับร้องไห้เลยอะ
เขาปฏิบัติการมาสองเมืองทั้งสองวันที่ผ่านมา

คนไทยที่ได้รับการช่วยเหลือทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนตอนนี้
เรื่องต้นเนี่ยได้มีการพูดคุย
มีบางคนถูกทำร้าย
แล้วก็ข่มขู่เพื่อว่าโอเคล่ะ

ก็ต้องโทรมาก่อกวนพวกเราให้เยอะที่สุดอะ
พันกว่าคนนะพันมากกว่าพันห้าร้อยคนนะ
รวมทั้งเชื่อว่าตอนนี้ กำลังต้องสืบกันต่อว่าเฮ้ย
ทำไมมันข้ามกันง่ายเหลือเกินถ้าสมมุติการข้ามง่าย
นะฮะ จริงจริงมันมีมานานแล้วไม่ใช่หรอ เนอะ ไอ้หลอกทำงานนี่ใช่ไหม มันเพิ่งมาหนัก
แต่เหมือนเหมือนเฮดอะยังเป็นเฮดเดิม แต่อย่างบอกว่าตอนนี้อย่างที่กัมพูชา
เพราะว่าส่วนมากธนาคารที่กัมพูชา
ธนาคารไทยไปเปิด เสาสัญญาณโทรศัพท์ก็เป็นของไทยแม่ ที่ ใช่ ไปเยอะแล้ว

เดี๋ยวนี้เด็กจบใหม่เงินเดือนเท่าไหร่
เราแปดหมื่นหกเอ้ยแปดพันหก

มัยพี่จบใหม่ใหม่แปดแปดพันหก
มันนานแล้วค่ะเราอย่าไปเจาะเวลา

กำลังนึกแล้วก็ทองตอนนั้นเท่าไหร่รู้ไหม

กำลังคิดอยู่เนี่ยว่ามันเออมันเปลี่ยนวัยเปลี่ยน
ไม่หรอกเขาก็ถึงบอกว่าถ้าสมมุติอายุคุณเลยสามสิบห้าปุ๊บ
มันเหมือนแค่กระพริบตาอุ๊ยเราแก่แล้วเหรอวะ
แต่ตรงนี้เราก็กู้เพิ่มอีกนะแม่วันนี้

มันไม่พอ มันไม่พอ มันไม่พอ

ไม่เกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังกู้ได้อยู่อีกรอบนึง
ก่อนไปสักนิดที่จริงแล้วเราลืมไปมันเห็นสงการ
เขามีการประชุมคอรมอกันแล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยคอรมอก็เห็นชอบแล้วล่ะว่า
เราจะเพิ่มวงเงินก่อนหนี้สาธารณะปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อีก สี่จุดเก้าหก หมื่นล้านบาท

คือคอรมอทางนี้นะชุดนี้นะฮะ
เขาจะปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะปีงบประมาณปีนี้
ครั้งที่สองแบ่งเป็นสามประเด็นคือแผนก่อนหนี้ใหม่

วงเงินหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งจุดสี่หนึ่งล้าน
ล้านบาทอะ หนึ่งล้านล้านบาทอะ
จากเดิมเนี่ยเรากู้ที่ หนึ่งจุดสามหก ล้านล้านบาทถูกต้องไหม
เพิ่มขึ้นจากเดิม สี่จุดเก้าหก หมื่นล้านบาท
คือตอนแรกเราจะกู้เนี่ยประมาณสักหนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นล้านล้านบาท
แต่เขาเดี๋ยวมันไม่พอไงหนูขอกู้อีกหน่อย
ต่อไปเขาถามอ้าวแล้วไอ้กู้แผนการเดิมที่เราจะต้องกู้กันอยู่แล้ว
เรากู้มาตลอดตั้งแต่โควิดถูกต้องไหมครับ

แผนการบริหารหนี้เดิมเนี่ยวงเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
จากเดิมเนี่ยนะฮะเราจะกู้อยู่ หนึ่งจุดห้าสาม ล้านล้านบาท
แต่อันนี้เราต้องดีใจลดลงไปตั้งสามหมื่นกว่าล้าน
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดี อันนี้เป็นเรื่องดี นะฮะ
แล้วก็เราจะมีการชำระหนี้เนี่ยประมาณสักสามแสนหกหมื่นสามจุดหกสามแสนล้านบาทเนี่ย
จากเดิมเนี่ยเราจะ จากเดิมเราต้องชำระหนี้ สามจุดหกสอง และแสนล้านบาท

เราชำระหนี้ได้เพิ่มขึ้นตั้งพันกว่าล้าน
ก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการที่ดี
คือจริงถ้าจะกู้เพราะความจำเป็นและต้องเอามาใช้เนี่ย
แล้วเรามีความสามารถในการที่จะชำระหนี้ได้
มันก็โอเคไม่งั้นเนี่ยสถานการณ์จะเป็นเหมือนที่ศรีลังกาตอนนี้

มันเคยมีหลายหลายประเทศที่แบบว่าเงินวันหนึ่ง
ถ้าสมมุติเขาบอกว่าถ้ามันมีการกู้เยอะอะไรจะเกิดขึ้น

วันนี้เขาก็ถามว่าไอ้ที่กู้กู้มาเนี่ย
คำถามว่ากู้มาทำไมกันอีก

เพื่อสร้างสภาพคล่องให้กับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง

บาทนะฮะเพื่อรักษาเสถียรภาพระดับน้ำมันในประเทศเนี่ย
ก็คือเราต้องพยุงราคาน้ำมันไม่ให้กระทบกรอบชีวิตประชาชนไปมากกว่านี้แล้ว
เพราะตอนนี้ค่าน้ำมันมันแพงเหลือเกิน
ให้อยู่ระดับที่เหมาะสมไม่กระทบต่อค่าคลองชีพของประชาชน
ณอันนี้อย่างแรกที่เขากู้มา สำคัญที่สุด อ่าอันนี้สำคัญ สำคัญจ
เขาบอกว่าไอ้การปรับเพิ่มวงเงินในการกู้เนี่ยเขาปรับเพิ่มเพื่ออะไร
ปรับโครงสร้างหนี้เงินกู้รัฐบาลเนี่ยที่กำหนดในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ย
เพื่อบริหารความเสี่ยงวงเงินกู้ต่างประเทศที่คาดว่าจะลงนามสัญญา
รองรับการระดมทุนในสกุลเงินต่างประเทศที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย
ประมาณ สองจุดเก้าสามสี่ห้า หมื่นล้านบาท
แล้วก็กู้มาเนี่ยเพื่ออะไรเขาบอกว่าไอ้การกู้มาทั้งหมดเนี่ย
เราจะกู้มาเพื่อลงทุนการพัฒนาประเทศ
เอ้าไปพัฒนาอะไรล่ะ พัฒนาอะไร
คุณผัดไทยคุณถามพัฒนาอะไร

จะอธิบายให้ฟังไอ้กู้ครั้งนี้ที่คอรมอก็เห็นชอบกันในระหว่างเนี้ยนะครับ
เราจะเอามาเป็นเงินหมุนเวียนในการดำเนินการกิจการทั่วไปของรัฐวิสาหกิจ
ประมาณสัก สามจุดเก้าสี่สี่ หมื่นล้านบาท
เช่นอะไรการรถไฟแห่งประเทศไทย
ปรับเพิ่มวงเงินโครงการระบบขนส่งมวลชนนะฮะ
ทางรางในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลบางซื่อตลิ่งชันเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งหก พันล้านบาท
แล้วก็ไปช่วยอะไรการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ปรับเพิ่มวงเงินกู้เพื่อเสริมสภาพคล่องการเงินเนี่ยนะครับ
แล้วก็ยังจะมีแบบว่าไปหนี้สาธารณะอื่นอีกเยอะแยะทั้งหมดเลย
คือถ้าบอกมาว่ากู้เพื่อรัฐวิสาหกิจเนี่ยแปลว่าค่าน้ำค่าไฟต้องไม่ขึ้นนะ

ล่าสุดถ้ามิ้นจำไม่ผิดเหมือนมีประเด็นที่เขาโวยวายกันอยู่
เรื่องเขาจะเก็บค่าน้ำอะไรสักอย่างเพิ่มบ้านละสามสิบบาทหรืออะไรสักอย่าง
ซึ่งเป็นค่าที่ที่รัฐวิสาหกิจจริงก็คือรัฐควรจะออกให้ประชาชนที่เขาโวยวายโวยวายกันอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความคล่องของการไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องกู้เงินมาอีกหน่อย
ประมาณ สองจุดห้า หมื่นล้านบาทนะแล้วก็โครงการอื่นๆที่เดี๋ยวจะมีการบรรจุแผนใน บริหารหนี้สาธารณะครั้งที่สองอีกยี่สิบเอ็ดโครงการ
แต่การปรับแผนการก่อหนี้สาธารณะครั้งนี้จะทำให้ระดับหนี้สาธารณะนะฮะของเรา
ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่ หกสิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
ซึ่งความจริงแล้วมันกฎหมายคืออะไรฮะมันเครียดเนอะมันต้องไม่เกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็น
มันจะไม่เกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือตามกรอบหนี้สาธารณะคือถ้าประเทศไหนที่เกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ เตรียมวิกฤต
วิกฤตตอนนี้ประเทศไทยของเราเราฟังแล้วมันจะเครียดไง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เราตีไปเกือบเกือบหกสิบสามหกสิบสอง
แต่ถ้าสมมุติวันหนึ่งเราฟังข่าวกันปุ๊บเนี่ย หนี้สาธารณะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่
เราต้องเตรียมตัวกันเหมือนกัน ใช่ไหมอันนี้คือ คำถามโง่ๆแบบชาวบ้านชาวบ้านของพี่ถาม กรี๊ดนะคะ ศรีลังกา
ศรีลังกาที่ถึงขั้นต้องประกาศตัดไฟประชาชนทั้งประเทศ สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน
เพราะว่าหนี้สาธารณะพุ่งไปที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ที่หกสิบเกือบหกเกือบเกือบหกสิบ
ก็ถ้าจะไปอีกก็ได้อีกแค่หกจุดสองสี่อะก็จะไปที่เจ็ดสิบไม่ไปไหม
ไหนว่ารอบนี้ไหนว่ารอบนี้วงเงินกู้มันทำเขาบริหารจัดการแล้วมันลดลงขอให้มันลดลงไป มันลดลงไปเรื่อย
ขอให้มันลดลงไปเรื่อย แต่พี่แป๊บนึงนะพี่พักอธิษฐานแป๊บนึงขอให้ลดลง
บิ๊กป้อม จะมานั่ง ตำแหน่ง นายกจริงหรือไม่ ไม่รู้จะช่วยทางไหนละคนถามเยอะมากหนูก็อยากรู้เนี่ยรอถามพี่มดเลยอะ
โอเคฮะ จริงเหรอช่วงหน้าช่วงหน้าจริงเหรอ
เอาละครับแน่นอนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาเปิดเผยหลังการประชุมคอรมอเราจะเห็นเรื่องหนึ่งที่วันนี้ทุกเพจ
ทุกสื่อมีการขึ้นคือการขึ้นป้ายของ เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ดินทางสะดวกแต่เขียวพักพลังประชารัฐ

ลืม รีบ รีบแหละก็เลยต้อง เออต้องรีบ
ก็คือเอาง่ายว่าไอ้การขึ้นไปอวยพรเนื่องในเทศกาลสงการ
ที่จริงถ้าเธอกลับบ้านเธอก็เห็นพอดีนะแองจี้เนาะ

เขาติดใจกันที่ ภาพบุคคลไหมคะ?

โทษ โทษโทษโทษโทษโทษนึกว่างานจังหวัดโทษโทษโทษโทษนึกว่า ขอโทษ อันนี้แหละ

อุ้ยตายแล้ว เนี่ยเดี๋ยวให้รายการตัดไปออก เออ

ฉันจะลงติ๊กต๊อกอย่างนี้ฉันเล่นติ๊กต๊อกไปแล้วนะ

เมื่อกี้ก็ถามไปแล้วว่ามีป้ายอื่นอีกไหมพักอื่นมีหรือเปล่า
มันมีทุกพักนั่นแหละนายกบอกอย่างนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
ผู้สื่อข่าวก็ถามนี่ พลเอกประวิทย์เนี่ย

อ้าวก็ตอนนี้ค่ะหัวหน้าพักพลังประชารัฐคือใคร

คุณธรรมนัฐจริงแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้จะยก
อย่าลืมว่าหลังจากนี้การเมืองจะร้อนแรงนะ
เราไปเที่ยวสงการให้สนุกวันนี้ให้สอสอลงพื้นที่ให้สนุก
เราสังเกตไหมล่ะคุณอยู่บ้านคุณตอนนี้สอสอเริ่มทำงานกันแล้วนะ

เลือกผู้ว่าอ๋อ อืม อภิปรายไม่ไว้ วางใจ รัฐบาลต่อ

อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอ้าวตอนนี้คุณธรรมนัสน่ะ

รู้สึกผู้ว่าเขาจะส่งลงคนนึงนะ

ไม่รู้ใช่หรือเปล่าคุณธรรมนัฐเขาส่งผู้ว่าลงคนหนึ่งเหมือนกัน เยอะ

คนรอบข้างที่อยากให้เป็นนายกตนก็ไม่รู้ว่าใครพูด
แต่ตนถามพลเอกประวิทย์ท่านก็พูดแบบเดิมทุกครั้งนะครับ
ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เราแตกคอกันได้ไปฟังเสียงไหม
ก็ท่านก็ยืนยันร้อยครั้งแล้วว่าท่านไม่เป็น คนรอบข้างท่านเอกประวิตรอยากจะให้ท่านประวิตร ผมไม่รู้ว่าใครพูดผมไม่รู้แต่ผมถามก็พลเอกประวิตรท่านก็พูดแบบเดิมทุกครั้งอะ ไม่เราเริ่มไม่เคยพูดเรื่องนี้ไม่เคยสงสัยเรื่องนี้ นะไม่มีอะไรที่จะทำให้ผมแตกคอก็ได้ทั้งสิ้นนะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ
ท่านไม่เคยบอกว่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นหรอกนะ
แต่ท่านก็บอกผมว่าก็ยินดีก็สนับสนุนนายก ตลอดไป
มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะแต่วันนี้ผมก็อยู่ประชารัฐนั่นแหละใช่ไหม

แล้วผมไม่ได้พูดว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนอะไรต่าง

ก็เขาสนับสนุนผมอยู่มาเป็นวาระนี้แล้วอะนะ

ว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเมืองเราสงบ

อย่าลืมว่าตอนที่เสนอคันดิเดตนายก

คนก็บอกลุ้นนี้ว่ารัฐบาลนี้อาจจะต้องอยู่ครบเทอม

บัตรสองใบยังไงก็แล้วแต่การเลือกตั้งครั้งหน้าคือเลือกพรรคใบหนึ่งเลือกคนใบหนึ่งนะปาร์ตี้ลิสต์มันก็จะได้มีมากขึ้น

จะเสนอใครเป็นคันดิเดตนายกล่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต
แต่ตอนนี้ตนก็อยู่กับพักพลังประชารัฐนี่
อย่าไปให้ความสำคัญมันมากนักเลยยังไม่ถึงเวลาของมัน
ส่วนเรื่องของพักคนอื่นก็เป็นแต่ละพัก
แม้กระทั่งนายกเองก็บอกมีพักสำรองแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อ่าถูกต้องไหม
นั้นคุณแรมโบเขาก็หลุดออกมานี่ใช่อ่าใช่ไหมฮะ
เขาบอกแต่ละพักก็จะมีการดำเนินการกันไป
ซึ่งผมก็ยินดีร่วมงานกับทุกพักนั่นแหละอืม
เดี๋ยวหลังสงการเราค่อยมาเธอต้องเพิ่มช่วงให้ฉันเริ่ม
มันอาจจะต้องมีช่วงการเมืองแล้วเพราะว่า

อ่านมาตามสคริปต์ของแองจี้เขียนมาให้

คุณดูอะดูอะสคริปต์มีกี่บรรทัดแม่

หลายคนก็ตอนนี้ต้องใช้บริการแหละเน
สั่งอาหารสั่งของอะไรอย่างนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยมีใครบ้างนะคะ

นี่มีแต่กักรายเดอร์ไว้ไม่ให้รีบกลับเนอะ

เมื่อก่อนผมเคยเป็นดาราแล้วครับผมไม่ชอบ

อาหารพี่สั่งพี่หิวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ

ที่บ้านก็มียายหวนทำกับข้าว ยายหวนทำกับข้าว

เพราะว่าอย่างน้องคนนี้ที่เขาโพสต์ลงเนี่ยนะคะ
คือเกิดจากการประเมินเขาจะมีดาวให้ประเมิน

ถ้าเราประเมินให้เขาได้ห้าดาวบ่อยมันก็จะกลายเป็นแบบถูกใจกันไงก็จะ

อะไรอย่างเงี้ย โอ้แบบนี้นี่เอง

อะเขาต้องมาดูแลเรา อยู่ที่เขาเลือกรับงาน เขาเลือกเขาเลือกรับงานเราไม่ใช่เราไป เผื่อถ้าเราเรียกบ่อย

ไม่น่ารักเลยอะเหนื่อยก็พักสิน้องพักย

เนี่ยมีกันเห็นไหมว่ากันนะเสร็จแล้วทีนี้ก็บอกว่าทำให้
ลูกค้าตอบไปว่าถ้าไม่พอใจนะก็ให้คนอื่นรับ

มาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเนาะ กับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเออ
เยอะไงไม่แล้วอาหารแนวเนี้ยแนวแนวส้มตำเนี่ยมันต้องรอแหละ จ้ารอตำรอนั่นน่ะมันต้องรอไงเขาก็ขี้เกียจรอเนาะ รอถอดรอย่าง

ฝากซื้ออะไรด้วยเขาก็ซื้อให้เรานะ

พี่ก็เคยเจอนะโทรมาถามเส้นทาง
แล้วก็บอกว่าอ้าวก็ปักไปให้ไปแล้วไง

สั่งอะไรเยอะแยะต้องไปรอนางบอก

สั่งอะไรเยอะแยะป้าเขาทำไม่ไหวแล้ว

ถ้าทำไม่ไหวเดี๋ยวสั่งร้านอีนุ่นให้

ร้านแม่ถูกกว่าร้านนุ่นสวยกว่า

แซวน้องแซวแซวเพื่อน

โทรไปถามนุ่นซิวันนี้ไปเอาดอกไม้วัดไหนมา
ไม่
เนื้อเบาซึมไวสบายผิว

นี่ กำคชาค่ะตามเลยดีกว่าตามเลยดีกว่า เท่าไหร่นะ

เล่นปุ๊บวันแรกฉันโดนบล็อกเลยว่ะ

ก็ที่ไอ้ซิตอัพซิตอัพแล้วโดนบล็อกอะ

แล้วแหลมยังไงอะซิทอัพอะ ตามยัง

วันนี้อย่างที่เราบอกว่าข่าวแตงโม
นะฮะวันนั้นจริงแล้วอีกหนึ่งคนที่วันนี้ออกมาแถลงข่าวคือเมื่อวานเราพูดในรายการแล้วล่ะ
ก็คือ น้องนิก คุณาทิพย์ วันนี้ตั้งโต๊ะเคลียร์ดราม่าโมอามีนานะฮะแล้วก็ น้องนิกน้องนิก
อย่างที่บอกมันกลายเป็นประเด็นร้อนแรงไปเลยล่ะหลังจากที่โมอามินาเนี่ยก็มาเล่า
แต่ชี้หน้าสักพักเขาก็ลุกกลับคือหนูโกรธมากที่โดนที่มากระโดดถีบ
พี่โมแบบนั้นดีหนูไม่กระโดดถีบคืน
แตงโมไม่ใช่มีข่าวเป็นแฟนกับแตงโมเลยล่ะ
ถึงขนาดนี้บอกว่าเฮ้ยอย่างที่วันเราเล่าในรายการข่าวใส่ไข่ไปแล้วว่า

พี่เขาบอกผมว่าถ้าเกิดน้องเปิดก่อนเขาก็พร้อม
พร้อมซึ่งจริงแล้วผมไม่ได้เป็นคนเปิดนะครับ

แต่มาเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าผมไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ยืนยันตั้งแต่คบกันมาไม่เคยทำร้ายร่างกายกัน
เราไปฟังเสียงน้องนิกกันนะฮะ ผลกระทบตั้งแต่เขาไปรายการ แล้วก็ตอนนี้ก็โดนหนักกว่าเดิมที่เขาออกมาพูดอีกทีหนึ่งก็จะมีคนบอกร้อนตัวเหรอร้อนตัวเหรออะไรเงี้ยมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าสัมภาษณ์เขาที่อันล่าสุดมันก็ยืนยันในตัวอยู่แล้วว่าเขาหมายถึงใครถ้าเกิดคนดูผมกล้ายืนยันตรงนี้นะครับว่าตั้งแต่คบกันมาไม่เคยทำร้ายร่างกายแน่นอน

เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเราทะเลาะกัน
แล้วตัวผมเนี่ยเลือกที่จะเดินหนีออกมา
แต่ถ้าบอกว่ากระโดดถีบมันมันรุนแรงเกินไป

ทุกคนมาด่าเราทุกคนมาแบบมาใส่เราอย่างเดียวเลย
ผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเขาจะต้องเข้าใจผม
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมมาเคลียร์ในส่วนของผม
คนอาจจะเข้าใจแค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรครับผมผมถือว่าผมทำดีที่สุดแล้ว

อย่างที่บอกว่ามันมาจากออนไลน์
ถ้าไม่มีโฆษณาก็ไม่มีเงินเลย
เท่ากับหายไปเลยใช่เขาบอกว่าหลังจากที่มีข่าวปุ๊บเนี่ย

ตอนนั้นที่แบบว่าถ้าสมมุติจะพูดกันตรงคือ
เขาบอกตอนนั้นก็ป่วยเป็นซึมเศร้ากันทั้งคู่
แล้วก็เหมือนกับแบบว่าผลักกันไปผลักกันมา
ไม่ได้ถึงกระโดดถีบกันนะฮะ

จากนั้นโมก็ถีบรถมอเตอร์ไซค์ผม

เพราะเหมือนเขาคิดว่าจะไปทำร้ายร่างกายโม

การเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์นะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าครอบครัวของเขาตอนนี้ก็ประสบปัญหาแหละ

สองคนที่นางไม่มาบ้านแล้ว
ทีนี้เขาก็บอกว่าทำไมไม่กลับบ้าน

จากตัวเขาเองที่ต้องแบกรับปัญหา

คุณตาก็เริ่มไม่กินอะไรกินอะไรไม่ลงอะเนอะ

ส่วนคุณยายก็ร้องไห้
คือทุกคนเหมือนกับอยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่โอเค

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไบโพล่าแบบรุนแรงมากนะคะ
ในขณะที่เขาเป็นไบโพล่าอยู่แล้วเนี่ย
เขาก็ยังต้องออกไปรับงาน

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าลูกทั้งสองคนเนี่ย
ใจร้ายมากเลยนะไม่ห่วงพ่อแม้แต่น้อยนะ
ทำบาปทำกรรมจังเลยทำไมเนาะ

ยังไม่ได้ทันได้ตอบแทนพระคุณของทุกคนเลย

ออกมาตัดพ้อน่ะยาวเหยียดเลยนะว่าลูกว่า
คือจริงคงอยากให้ลูกกลับบ้านแหละเนาะ

ลูกแล้วก็จริงเนี่ยลูกหลานเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นเหมือนยาใจของคนในครอบครัวเนอะ

ถ้าเกิดกลับมาดูแลกันได้ก็ดีนะคะ

ค่ะ ค่ะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ

โมงสี่สิบห้าเราอยู่กับคุณนะฮะ

บิ๊กแบงหน่อยละกันเพราะว่าตอนนี้หลายคนก็อุตส่าห์เฝ้ารอมานานสี่ปี

ตอนนี้ขึ้นท็อปเทนบิลบอร์ด

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ